ธันวาคม สองพันห้ามร้อยห้าสิบสาม
พุ่งชนท้ายรถตู้โดยสารสาธารณะสายต่อ

เส้นทางระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ตำบลครองหนึ่งอำเภอครองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ปลายทางสถานีขนส่งหมอชิดเขตจตุจักร
มีผู้โดยสาร สิบสี่ คนอยู่ภายในรถ
หลังถูกพุ่งชนรถตู้เสียหลักพลิกคว่ำไปชนกับขอบทาง
และฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างแรงจนกระจกแตกและประตูเปิดออก
แรงเหวี่ยงทำให้ผู้โดยสารบางส่วนกระเด็นออกมาจากรถร่างกระแทกพื้น
บางส่วนกระเด็นตกลงคลองหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อีกหนึ่งคนกระเด็นไปกระแทกกับสะพานลอยใต้ทางยกระดับอุตราพิมุกเสียชีวิต
และศพค้างอยู่ตรงนั้นขณะที่อีกส่วนหนึ่งอยู่ภายในรถตู้
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเก้าศพบาดเจ็บห้ามราย
อุบัติเหตุในครั้งนั้นสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบต่อแพรวาอย่างมากในสังคมออนไลน์
หลังมีภาพของเธอถือโทรศัพท์มือถือยืนพิงขอบทางหน้ารถยนต์ในสภาพพังยับเยิน
ขณะที่มีคนเจ็บและคนตาย
ต่อมาเธอชี้แจงว่าได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
และภาพที่ปรากฏเป็นภาพที่กำลังใช้โทรศัพท์แบล็คเบอรี่พิมพ์ข้อความ
ไม่ได้เล่นโทรศัพท์มือถือตอนขับรถตามที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์
แพรวาถูกดำเนินคดีโดยสารเยาวชนและครอบครัวกลาง
สั่งโทษจำคุกให้รอลงอาญาสามปีคุมประพฤติสามปี
และห้ามขับรถยนต์จนอายุ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์
ส่วนคดีแพ่งสารดีกาสั่งให้ชดเชยรวมประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท
ผ่านมา เก้า ปี เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้า
ญาติของผู้เสียชีวิตออกมาร้องขอความเป็นธรรม
หลังยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากผู้ก่อเหตุ
ขณะที่ครอบครัวของแพรวาชี้แจงว่า
ไม่สามารถชดเชยได้อย่างรวดเร็วเพราะมีเงินสดไม่เพียงพอ
ต้องนำโฉนดที่ดินของครอบครัวสองแปลง
มูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาทออกมาขายทอดตลาด

โดยไม่มีเจตนาจะดึงเรื่องให้ล่าช้า
เมื่อมีการอุทธรณคดีก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ขณะที่แพรวาต้องเปลี่ยนชื่อและนามสกุล
เพื่อให้ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นฝันร้ายของเธอ
และกลายเป็นแผลที่ฝังอยู่ในจิตใจ
ซึ่งไม่ต่างอะไรจากฝ่ายครอบครัวของผู้สูญเสีย